คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะฟรี
แล้วก็มันเป็นช่วงที่เราผอมมาก
ก็เลยกลับมาฟิตร่างกายให้มัน fit and firm หน่อยครับ
คือแสดงว่ามีคนทักว่าเราผอมลงอะไรอย่างนี้เหรอคะ

เพราะว่าตั้งแต่ไปจีนแล้วก็กลับมาปั๊บมันก็น้ำหนักลง
แล้วก็ผอมลงเรื่อยบวกกับที่ซ้อมวิ่งที่ตอนนั้นไปวิ่งมาลาทอนแรกในชีวิตด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็เลยแบบยิ่งเบิร์นหนักไปใหญ่
แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาบิวต์กล้าม
กลับมากินวันละหกมื้อตามตามคำสั่งของเทรนเนอร์อะไรอย่างนี้ครับ

ลงไปประมาณสามโลประมาณนี้ครับ

แต่คือของเดิมมันก็ยังมีเขาอยู่
แต่ว่าตอนนี้คือกินให้อ้วนก่อน
แล้วเดี๋ยวพอมันตัวใหญ่ปั๊บแล้วค่อย burn ออกให้มัน lean ลง
เอาเวลาที่ไหนไปเล่นเพราะว่างานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะช่วงเนี้ย เอ่อ

ละครยังไม่เปิดกล้องครับแต่ว่าก็ใกล้แล้วอะไรอย่างนี้

แล้วเราก็ยังสามารถแพลนเวลาที่ตายตัวไปออกกำลังกายได้
ซัมเมอร์นี้คง ร้อนไปกว่าคนนี้ไม่ได้นะครับพี่นัทศักดาทร
อันนี้ยกขึ้นหิ้งเลยครับครับผมไปดูพี่นัทศักดาทรครับ

ครับผม
มีครับครับผม จริงๆรับไหมคะ
ครับครับผม ก็คือแบบอันนี้อาจจะมีถ้าเกิดติดต่อมาก็สนใจ อะถ้าติดต่อมาก็คงต้องให้เวลาเราด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะฮะ อืม ถ้าติดต่อ
กับกับพี่จุ๋ยอะโอเคปะ เอ่อก็ต้องดูว่าถ่ายอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ คือใจแบบอยากจะมีสักเล่มหรืออะไรไหมแบบเอาไว้ดูแบบตอนเราแบบแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีติดต่อมาก็รับอยู่แล้วครับ
เพราะว่าคือเราก็ตั้งใจกันเอาไว้ว่าเราก็อยากให้
ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ fit and firm ด้วยครับ จุ๋ยเองตอนนี้เขาก็ออกกำลังกาย
หนักเหมือนกันครับผม ก็ชวนกันออกกำลังกายตลอด
ใช่ออกกำลังกายตลอดครับก็ถ้าว่างก็จะมีมี plan เป็นของตัวเอง
อย่างผมก็มีเข้าฟิตเน็ตมีเตะบอลมีวิ่ง
ของจุ๋ยเขาจะมีไปวิ่งมีไปปั่นจักรยานมีไปต่อยมวยอะไรอย่างนี้ครับ
มีไปโยคะครับ ครับผมรอลุ้นกันครับผม ก็รอลุ้นกันนะคะ ขอถามถึง เอาเรื่องคดีมากกว่า
ครับผม เอ่อเรื่องคดีตอนนี้อัปเดตล่าสุด ตอนถึงไหนแล้วครับ
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสอง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ก็ส่งหมายเรียกให้เข้ามารายงานตัวแล้วฮะก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นในวันที่
ยี่สิบสอง ว่าหลังจากที่คุยแล้ว มีหมายเรียกแล้ว
เขาอยากจะโทรมาผมว่าเขาน่าจะโทรมาตั้งแต่แรกแล้ว

ที่ที่จุ๋ยว่าแหละครับก็คือก็อยากให้ให้เป็นตัวอย่างแล้วก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ข่าวที่สื่อบางสื่อนำเสนอแล้วมันเป็นข่าวที่ไม่จริง
แล้ว คนเสพสื่อเขาเสพไปแล้วเขาก็เข้าใจแบบนั้นอะไรอย่างนี้
ผมว่ามันไม่แฟร์ทั้งคนเสพทั้งคนที่โดนเขียนข่าวในแบบนั้นด้วย
แล้วก็มันทำให้พี่สื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวที่ถูกต้องมาโดยตลอดอาจจะโดนเหมารวมไปด้วยก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้พี่จุ๋ยสบายใจขึ้นบ้างหรือยังคะพี่จุ๋ย

ครับผม อย่างตอนนี้คือตัวเขาไม่ได้ติดต่อมา ถ้าสมมติว่าเขาติดต่อจริงๆเออด้วยความแบบใกล้ถึงวันจวนตัว
ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันแหละครับว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ฮะรอรอเขาติดต่อมาก่อน
พอได้ชี้แจงไปแล้ว กระแสคนอื่นเป็นยังไงบ้างคะเข้าใจเรา เอ่อ
หมายถึงข่าวที่บิดเบือนที่ผิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนที่เราออกมาชี้แจงไปแล้ว
แล้วคนที่ดูเขาได้ดูที่เราชี้แจงหรือว่าที่เราแก้ข่าวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ได้ดูหรือว่าได้ดูตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าข่าวที่ นำเสนอ
เกี่ยวกับเรื่องการท้องมันไม่ได้เป็นข่าวที่เป็นจริงครับ
ครับผม กังวลใจไหมคะเพราะเหมือนเราถูกโฟกัสในเรื่องข่าวทางลบค่อนข้างเยอะ เอ่ออะไร
ที่มันไม่จริงเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วครับ
ก็เข้าใจครับครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม พี่พุทธคะเราเป็นหนึ่งในห้าดาราหน้าหวานรู้สึกเป็นไงบ้างคะ โอ้ก็เขินๆครับครับผมเป็นผู้ชายแต่แต่หน้าหวานฮะแต่แต่ดำ
ยิ้มแล้วมันก็จะหน้าหวานนะครับ คาดหวังไงบ้างคะจะได้คนโหวตกันหนักหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ก็เอาเอาตามที่เขาโหวตกันแล้วกันครับผมก็ขอบคุณครับที่ที่โหวตมาให้เป็นเอ่อดาราหน้าหวานครับ
โอเคครับถ้าคิดว่าเราหน้าหวานก็โหวตให้เราด้วยแล้วกันนะครับ